เร็วมากๆเลยนะเราเพิ่งเจอเจอกันไป

อ่า มองกล้องเก่งมากเล
ต่อจากนี้นะคะจะขอเรียนเชิญค่ะคุณแม่ซาร่าได้กล่าวอะไรสักเล็ก
แม็กซ์เวลก็ได้รับรางวัล ขวัญใจมหาชนนะคะ
ก็ขอบคุณทางอมรินทร์แล้วก็ขอบคุณพี่สื่อมวลชน
แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับน้องทุกๆคนนะคะ
ที่ให้กำลังใจแล้วก็โหวตน้องแล้วก็อยู่เคียงข้างน้องมา
เกือบจะสองปีแล้วค่ะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ

หรือว่าหนูน้อยคนนี้นั่นเองนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ รับเลยค่ะ
เก่งมาก

มองกล้องยิ้มหวาน ของน้องมะลินะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณประชาชนทุกท่านนะคะที่ เอ่อ นะคะ เอาเลยค่ะ
พี่กล่าวอะไรสักหน่อยเร็ว กูไปค่ะ น่ารักจริงๆเลยเดี๋ยว

บนเวทีนะคะ ใช่ไหมเอ่ย มองกล้องกลางนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ตัวแทนครอบครัวรัตนาอีกสองครอบครัวคนดังนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์การใช้หนังสือทำ
อะไรบ้างกับโครงการนี้นะคะ ใครเป็น เอ็ม ซี คู่เหรอคะ?

ที่รองแสดงให้มีคุณหมอเคยพูดว่า

วันละสิบนาที อ่านนิทานให้ลูกฟัง ค่ะ

ว่ามันเป็นเรื่องที่อ่านให้ลูกฟังค่ะ

เริ่มเลือกหนังสือเองค่ะ
ไม่ได้จะให้เราเลือกให้แล้ว ยืม ค่ะ

มาร์คเหมาเนี่ยสามขวบนะคะ

ช่วยในการปรับในเรื่องนิสัยของเขา

ก็ดี เพราะบางทีคุณแม่พูดยาอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ฟัง
ค่ะ แต่ถ้าเป็นนี้แบบอุ๊ยดูอย่างเรื่องนี้สิ

มีช่วงประมาณสักขวบขวบห้าหกเดือนนะคะ

พี่น้องก็ยังรู้คนเดียก

ยังแบบ นะลูกก็ยัง โดนเบียดโดน โอเคไหม แบ่งแบ่งกันไป แบ่ง

จะกลับมาติดอีกเนาะแต่กลายเป็น

ดีกว่า อ๋อเขาชอบ ตื่นเต้นเหรอ มีแบบเสียงสูงเสียงต่ำ ชอบอะไรนะ ชอบ ชอบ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

ก็เขาก็ชื่นชมแล้วก็ชอบน้องอะนะเขาก็
ก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าบางทีมาเขาก็บางคนก็กรี๊ดเลย

ตั้งใจจะเลี้ยงน้องยังไงบ้างคะ ใจ

เลี้ยงน้องก็ปล่อยเขาเลยค่ะ อยาก ทำอะไร ทำ เรา สำหรับผู้ ที่ ไม่ได้ รางวัล
ก็ ลุยๆ ค่ะ เต้นก็ อยากเต้นก็ให้เต้น ไป ก่อนนอน ก็ อ่านนิทาน ก่อนนอน ไม่ต้องเสียใจ เพราะ ว่า รางวัลเรายังมีอีกถึงสี่สิบหก รางวัลเชิญคุณจงรักนะ คะ อีก

ของเราสามารถไปร่วมสนุกกับ รางวัลของเรานะคะไปลุ้นรับกันได้ ขอบคุณมากๆ ด้วยนะคะได้ขึ้นมามอบ ตอนนี้ หนึ่งเดือนแล้ว ก็ดีขึ้นมาในระดับ
เขาอยู่ตรงนี้ก็เหมือน มีทั้งเขาแล้วก็พี่ปออยู่ด้วย
เรานึกถึงเขา เหมือนเขาอยู่กับเราตลอดค่ะ
ตลอด ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนเขาได้อยู่ใกล้เราตลอด เหมือนเขามาไปไหนมาไหนก็ไปกับ
มันก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังอยู่กับเรา
ก็พยายามที่จะ คอยดูดูกันตลอดไม่ให้ห่างไม่

เสริมสร้างเกราะป้องกันอย่างอ่อนโยน
ก็คนก็มีรูปหลายรูปแบบนะคะ
เราก็จากจากห่วงอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เป็นห่วงสองเท่าเลย
มีมีรูปแบบไหนแปลกๆที่เข้ามาไหมครับ
บางทีก็จะเข้ามาแล้วแบบพยายามจะให้หอม
พยายามจะแบบให้น้องทำให้น้องทำอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อที่จะแบบเอาลูกไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็เข้าใจ
แบบบางทีให้น้องทำทำทำแต่แบบก็ไม่ได้ให้
อะไรอย่างเงี้ย บางที อย่าง จริงๆอย่างพี่พี่พี่ปอเองเขาหวังกับน้องไว้ยังไงบ้างไหมคะ อนาคตกับน้อง พี่ปอเหรอคะ
พี่ปอไม่เคยหวังว่า จะให้ลูกเป็นอะไรในสิ่งที่เขาคิด
แต่พี่ปอบอกอย่างเดียวว่าอยากให้น้องเป็นคนดีพอ
เขาเคยพูดนะคะที่โบเคยบอกว่าเด็กห้องนึงเนี่ย

แต่จะสามารถเรียนเก่งได้แค่อันดับหนึ่งแค่คนเดียว
แต่ส่วนที่เหลือเนี่ย เป็นคนดีได้

อนแค่นั้นพอแล้ว ซึ่งเราก็พร้อมเดิน
ตามแน่นอนค่ะ
เองล่ะครับตอนนี้เข้มแข็งพอที่จะมาทำงานในวงการได้เต็มตัวยังอะ โอ้ย ยัง
ค่ะ แต่แต่ถ้าผู้ใหญ่ท่านไหน ให้โอกาส
เราก็โบก็ยินดี แต่ก็ต้องดูด้วยว่างานชิ้นนั้น

ติดต่องาน ไฮโซเยอะเยอะ มี อ่า
อันนี้ ต้องถามคุณอาน้ำอ้อยจริงๆเพราะว่า
ส่วนใหญ่คุณอาเขาจะดูแลให้อะค่ะ เหมือนมี

ข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยตลอดเลย ยังไม่ได้คุยกับอายุธเลยค่ะ
ที่คุยกันล่าสุดก็แค่อายุจะให้กำลังใจอะค่ะ
ว่าให้เข้มแข็งให้ได้เร็วๆนะ

เราเราอยากกลับไปอ่านข่าวเหมือนเดิมไหมครับผม อ๋อ

Insert insert insert ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Insert ก่อนจะเข้ามาบ๊ายบายบ๊ายบาย
มีความเจ๋อได้

ไม่พ้น เป็นยังไง อาซาร่าครับวันนี้ พา
รับรางวัล รับรางวัลปีนี้ปีที่สอง
อ่าปีถ้าเป็นปีแรก โอเคโอเค แป๊บนึง พี่แนนเอาไมค์ลง
โอเคไหม คะ อ่าไปซาร่ารับรางวัลวันนี้เป็นไงบ้างคะ อะวันนี้มารับ ราง
รู้สึกดีใจค่ะที่แบบแฟนๆยังติดตามน้องอยู่อะไร

ระเบียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระวังอะไรไหมคะ ระวังระวังอย่างเงี้ยแหละค่ะเนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่เนี่ยแหละ ก็จะเป็นพวก
เขาชอบไปหยิบของกินเข้าปากอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะต้อง ระวังค่ะ ใช่ปลั๊กไฟด้วยพวกพวกปลั๊กฟงปลั๊กไฟอะครับ อย่างอย่างเรื่อง

เราคือเขาจะเรียกว่าอะไรดีอย่างโทรศัพท์เนี่ย
เวลาอยู่กับน้องเราก็เหมือนพยายามไม่ไม่อยากจะแตะเท่าไหร่

ก็คือใจอยากให้น้องเรียนกรุงเทพ
แต่ว่ามันก็อีกประมาณคือซาร่าอยากให้น้องเรียนประมาณสาม
วบก็ เดี๋ยวพอใกล้ๆค่อยคิดดูอีกทีนึงว่าจะให้ให้เรียนที่ไหนดีกว่า อันนี้ อืม อืม แต่ plan plan ที่จะกลับมามาเรียนที่กรุงเทพหรือที่ภูเก็ตใจเราอยาก

ซาร่าคิดว่าถ้าเกิดต่อไปเราทำงงทำงานเนี่ยในกรุงเทพมันก็จะสะดวกกว่าแต่เหมือนตอนนี้
ก็อยู่ภูเก็ตก็เดี๋ยวดูกันอีกทีนึง จริงๆได้ปรึกษาไหมยังไงไหมคะเรื่องเรียนน้อง ไม่ได้คุยกันเลยเรื่อง

คือใจเป็นคนชอบอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
เหมือนมันยุ่งมากแล้วเราไม่มีเวลาดูน้องเต็มที่เราก็
เหมือนแบบกลับไปอยู่ภูเก็ตอย่างน้อยก็ใกล้แม่

งั้นมี plan ชวนคุณแม่มาอยู่กรุงเทพด้วยกันไหมครับจะได้มาช่วยดูหลาน บังคับมาหลายปี ไม่เคยมาเลยค่ะ
จริงๆซาร่าไม่เคยไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรไม่เคยมีพี่เลี้ยง
ส่วนมากจะเป็นคุณป้าก็คือพี่สาวแม่มาช่วยกันมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ดื้อมากเลยลูกเอ้ย พี่
จริงแล้วพัฒนาการของน้องนี่เวลาดื้อนี่ซาร่าปรามลูกยังไงอะ

แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ time out เป็นเวลาแบบ
คนต่างชาติเขาจะแบบนิยมทำเข้ามุมอะไรอย่างเงี้ย
เวลาน้องดื้ออย่างเงี้ยทำผิดให้เขาให้เขาหนึ่งขวบต่อหนึ่งปี

เวลาเราดุเขานี่เขาฟังไหมครับ ฟังค่ะกลัว
แต่อยู่บ้านก็จะแบบเด็กดีกว่านี้ค่ะ อยู่ข้างนอกซน
ก็มีรับเข้ามาบ้างค่ะก็ดูที่มันเหมาะสมกับวัยน้องหรือเปล่า
ไม่อยากให้น้องเขาทำงานตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าอยากให้น้องเขาใช้เวลาวัยเด็กให้เต็มที่
ติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับเพราะว่าน้องกำลังจะแบบ

อย่างเรื่องการรับรับงานเองในวงการเราต้องปรึกษาไหม

เราก็จะถามเขาว่าเอออันนี้คิดว่ายังไงถ้าลูกจะไปออกอะไรเงี้ยค่ะก็มีคุยกันบ้าง โอเคนะ โอเคเนาะ
ไปอย่างวันเนี้ย ได้แล้ว ขอออกไปหน่อย ขอออกไปหน่อยนะครับ ขอออกไปก่อนตรงนี้นะคะ
โทษนะครับโทษนะครับ ไม่ได้ น้องไม่ได้มองกล้อง เออพี่แม็กเลิก พี่ซาร่าขา พี่แม็กยิ้มหน่อยครับพี่แม็กยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย แม็กไม่มองกล้องด้วย